เด็กชายวัยเจ็ดขวบ นานหลายเดือนนะฮะสี่เดือนกว่าได้
จนสุดท้ายเพื่อนบ้านเขาทนฟังเสียงร้องของเด็กไม่ไหวใช่ไหม
เดือนนะ สี่เดือน
เขาเลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ
วันนี้หลายหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปช่วยเพิ่มเติมแล้วนะครับ
นี่นะฮะบ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องโดนตีทุกวันเนี่ยโดนพ่อเลี้ยงนะฝีมือพ่อเลี้ยง
เหตุการณ์มันเริ่มตั้งแต่เมื่อค่ำเมื่อวันก่อนนะครับ
นายสิทธิโชคอายุสี่สิบห้าปีพ่อเลี้ยงของเด็กชายวัยเจ็ดขวบ

น้องไก่เรียนอยู่ชั้นปหนึ่งโรงเรียนในร่อนพิบูลนะฮะ
ที่นครศรีธรรมราช
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบหลังจากชาวบ้านแจ้งว่าชอบทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
ใช้ไม้ตีใช้ด้ามพระตี จนเด็กเนี่ยบาดแผลฟกช้ำเต็มตัวไปหมด
ปากแตกฟันหักน่วมไปทั้งตัว
เพื่อนบ้านเขาบอกเขาทนฟังเสียงร้องของเด็กเนี่ยไม่ไหว
ก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยสมาคมสยามรวมใจปู่อิน
ให้มาตรวจสอบนี่ฮะพบว่าเด็กถูกทำร้ายจริงนี่ปากแตกนี่เห็นไหมฮะ
ก็เลยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจ
วันนี้ประหลัดอำเภอร่อนพิบูรณ์นะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่พมของจังหวัด
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาตรวจสอบเรื่องราวเพิ่มเติม
แล้วก็ไปเยี่ยมอาการของเด็กชายคนนี้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลร่อนพิบูลนะครับ
พบว่าแขนขวานี่ยังฟกช้ำจากการถูก ด้ามมีดเนี่ยเป็นมีดพระเนี่ยตีเข้าใส่
นะฮะหน้าผากก็ปูดบวมหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ดูแลเรียบร้อย
ล่าสุดอาการเด็กปลอดภัยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับแม่ของเด็กนะฮะ
แม่ของน้องไก่นะครับแม่อายุสามสิบสี่ปี แม่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกชายของเธอถูกสามีใหม่ ตีจริงนะ เนื่องจากเวลาดื้อเนี่ย
แล้วก็จะพูดไม่ฟังนะครับอย่างเหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ย
ที่ชาวบ้านจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยสามีใหม่ของเธอก็สั่งสอนลูกของเธอ
กำลังสอนให้อ่อนอ่านหนังสือแต่ ลูกก็ไม่ฟัง พ่อเลี้ยงก็เลยตีด้วยด้ามพระ
เธอบอกตัวเธอก็ถูกตีเหมือนกันนะฮะถูกทำร้ายเหมือนกันแต่ไม่รุนแรงเหมือนลูก
ที่ผ่านมาเธอก็ถูกทำร้ายแต่ก็ไม่ได้แจ้งความไม่ได้เอาความอะไร
สามีของเธอคนนี้เนี่ยเป็นชาวสระบุรีรู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็มาอยู่กินด้วยกันเมื่อสามสี่ปีก่อน จนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับ
อายุสามขวบส่วนน้องไก่ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นลูกของเธอกับสามีเก่า
ที่ผ่านมาตัวเธอกับสามีใหม่คนนี้ ก็ช่วยกันทำมาหากินกันดีนะตั้งแต่เจอกัน นะ
จนกระทั่งนายสิทธิโชคสามีใหม่ของเธอไปประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มตกข้างทาง
ทำให้พิการเดินไม่ค่อยได้ตัวเธอเองก็มือขวาบวมกระดูกผิดรูปทำงานหนักกันไม่ได้
ทุกวันนี้ก็เลยได้แต่อาศัยทำงานรับจ้างเล็กน้อยเพื่อหาเงินประทังครอบครัว
ซึ่งเธอไม่แน่ใจว่าเพราะเรื่องความพิการหรือเปล่า ทำให้นายสิทธิโชค เกิดความเครียดแล้วก็โมโห เลยไปลงไม้ลงมือเอากับลูกของเธอที่เป็นลูกติดกับสามีเก่า
เอาไว้ส่องสว่างตอนกลางคืนอ่าสุดท้ายเนี่ยที่ว่าตามล่าอยู่เนี่ย
ตอนนี้เจอตัวแล้วนะครับทุกผู้ชมครับนายสิทธิโชคนะฮะ อยู่ที่
บ้านพอดีเลยนี่หลังจากที่หนีไปตอนนี้ไม่ล่าแล้วนะตอนนี้เจอ
แล้วนะฮะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเขาบอกไม่มีใครจ้างไปทำงานก็
เลยอยู่ที่บ้านนี่เจ้าหน้าที่ก็เจอพอดีเลยนะฮะนายสิทธิโชคยอมรับว่า ลง
ไม้ลงมือกับน้องไก่ลูกเลี้ยงจริง อ้างว่าลูกเลี้ยงเนี่ยไม่เชื่อฟัง
เวลาสอนการบ้านสอนอ่านหนังสือแต่ทำไปเนี่ยเพราะความรักนะฮะ
ด้วยความรักความหวังดีกับลูกเลี้ยงเดี๋ยวจากนี้ไปจะไม่ทำอีกแล้ว
ส่วนเรื่องทางคดีก็พร้อมไปพบตำรวจเพื่อรับโทษตามกฎหมาย
ธรรมดาเลี้ยงมาอยู่นี่ห้าปีเด็กเจ็ดขวบก็อยู่เด็กตั้งแต่เด็กสองขวบสิ
ใช่ไหมก็ต้องรักไหมอะกับเด็กจริงๆเลย เออ เออ ก็รักครับ พอเลี้ยงมากับมือผมก็รัก

เพิ่งเพิ่งมาลงครั้งนี้ครับผมคือบอกว่าเราเราเราสอนเขาทำการบ้าน
ส่วนป้าของน้องไก่นะครับบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาหลานไปดูแลเองนะฮะ

โดนทำร้ายบ่อยประมาณนี้ ใช่คือใช่แล้วก็จะเป็นเป็นญาติญาติพี่น้อง
ด้วย เคยค่ะเคยคุยกับพ่อของเด็กแล้ว คือพ่อ
เลี้ยงนะเคยคุยแล้วก็ เคยห้ามแล้วก็คือก่อตอนที่ห้าม
ก็นิ่งคือเขาเหมือนกับว่าเขาจะรับรู้เขาจะไม่
ไม่ทำแต่พอรับหลังเขาก็ทำอีกประมาณนั้น ทาง
หลัดอำเภอร่อนพิบูรณ์นะครับได้ มอบเงินช่วยเหลือครอบ
ครัวของเด็กนะฮะแล้วก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ ส่วน
เรื่องของทางกฎหมายเดี๋ยวต้องมีสหวิชาชีพเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ดูแลคดีตามขั้นตอนด้วย
สพร่อนพิบูรณ์นะครับวันนี้ได้นำตัวนายสิทธิโชคพ่อเลี้ยงเด็ก
ที่ทำร้ายเด็กเนี่ยมาตรวจหาสารเสพติดนะครับ
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
วันนี้ก็ปล่อยตัวไปก่อนเดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีกทีนึงนะ
ตอนนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการทำร้ายเด็กต่อไปครับ